คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่รถเทรลเลอร์นะหลุดโค้ง
พอเบรกไม่อยู่แล้วพุ่งไปชนร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ โอ้โห
จะให้ฟังเสียงนี้แหละค่ะเสียงนี้แหละทำให้เราเกือบหยุดหายใจเหมือนกัน
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลังจากนั้นเห็นแล้วแหละว่ามันเริ่มแบบเอียดเอียดเอียด

มันต้องโค้งตามคันเมื่อสักครู่ไปนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหัวช้างนะคะ

ตำรวจสภจตุรพักษ์พิมารก็ไปตรวจสอบก่อนเลยนะคะ
ชนอัดกับหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะคนขับอายุประมาณสักห้าสิบปีค่ะ
เขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะก็รีบซ่อมระบบเบรกรถ
เดี๋ยวจะเอารถไปเก็บที่โรงพักคือเหมือนกับเป็นรถของกลางนะคะ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคุยกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อย
คุณธิวาพรเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นน่ะกำลังเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ในร้านอยู่เลยค่ะ
จู่ได้ยินเสียงแบบเอี๊ยดมาก่อนเลยเหมือนกับรถเบรกอะ
แล้วก็เสียงโครมเอาเอาล่ะสิรถน่ะพุ่งมาชนที่หน้าร้าน
แล้วตอนนั้นเตรียมแล้วเตรียมจะวิ่งหนีแล้ว
กลัวไงว่ามันจะพุ่งมามันจะทะลุมาถึงในร้านซึ่งเธออยู่ในร้านนั้นไหม ว่าสิไปเฮียนหลังคุณบัดที่นี่ก็เลยยางลืมหมอเดี๋ยวหมอไปเพิ่นยางกลับไปเห็นแต่พอรถคันนี้มันคือเสียงยังแปลกๆมันมาเร็วแต่ว่า รถมา
เนี่ยเนี่ยเอ๊ะ คุณดอมคุณผู้ชมคะ ร้านเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกนะ ครับ
ที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เคยชนมาแล้วเนี่ยสามรอบรถพุ่งมาชนอะหนักสุดมีคนตายนะ โอ้โห
เมื่อหกปีที่แล้วปีหกศูนย์ คือที่ตั้งของร้านนี้เนี่ย
มันเสี่ยงมากเลยนะว่าจะ มีรถคันอื่นที่แหกโค้งมาเหมือนกันนี่ไง
ก็เลยจะดูอุ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาให้ดูอันนี้มุมถ่ายจากหน้าร้านถูกไหม
พอถ่ายภาพจากตรงนี้มาแล้วเห็นป่ะว่ามันอยู่ใกล้กับโค้งมากอะ
เทรลเลอร์คันนี้รถรถใหญ่คันนี้มาก็เลยแหกโค้งมาไง
มันอยู่ริมถนนมันอยู่ใกล้ทางแยกโอ้ยอย่างนี้นี่เขาต้องมีต้องมีเป็นการ์ดเร็วมา
มันอยู่ตรงหน้าหรือจะต้องมีป้ายบอกว่าให้ระวังทางข้างหน้า
หรือยังไงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่งั้นคนที่แบบบ้านอยู่ตรงนี้
ร้านอยู่ตรงนี้ก็ซวยสิเจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอดนะคะ